ท่านผู้ชมครับมีเหตุที่เป็นกระแสสืบเนื่องมาจากการไลฟ์เฟซบุ๊กของพระมหาภัยวันแห่งวัดสร้อยทองเนี่ยให้พูดถึงกัน
ต่อ คือถ้าท่านจำได้เมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีข่าวขึ้นมาก็คือระหว่างไลฟ์เนี่ย ค่ะ
พระมหาภัยวันเนี่ยท่านพูดถึงเรื่องตำแหน่งรักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทอง อืม
ถ้าเกิดว่าพระราชปัญญาสุธีหรือว่าท่านเจ้าคุณอุทัยเนี่ยรักษาการเจ้าวาดอยู่
ไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดตัวจริงเนี่ยพระมหาภัยวันท่านบอกท่านจะขอศึก
ค่ะ อืม อ่าเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมในเรื่องนี้
ศึกแล้วจะไปไหนท่านบอกท่านก็จะไปดูแลโยมแม่
วันนั้นก็ไปถามกันว่าพูดจริงไม่จริงหรือมีเหตุผลว่ายังไง
เมื่อคืนนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมาพระมหาภัยวันไลฟ์อีกนะฮะ
เรื่องเดิมเหรอคะ อ่า ก็ได้พูดถึงเรื่องเดิม
แต่ทีนี้พอพูดไปต่อถึงเรื่องของโยมแม่
คราวนี้ท่านถึงขั้นร่ำให้กลางไลฟ์เลยนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของโยมแม่นะครับท่านผู้ชมครับ
กอดแม่ครั้งสุดท้าย กอดแม่ครั้งสุดท้ายในคืนสุดท้าย
ก่อนที่จะมาบวชเนนนะฮะ ปกติแม่จะไม่ให้นอนด้วยนะฮะ
แม่ไม่ให้นอนด้วยโตแล้วเป็นนุ่มแล้วแม่จะแยกมุ้งนอนกลางมุ้งกัน
บ้านคนจนฮะก็กางมุ้งนอนกันบ้านโล่งๆกางมุ้งนอน
ปูผ้าแล้วก็นอนนะฮะ แยกนอนกับแม่ คนละที่
แต่จำได้แม่นนะฮะจำได้แม่นว่า คืนสุดท้าย ก่อนที่จะบวช
คืนสุดท้าย ก่อนที่จะบวช บวช
นี่ฮะแล้วพระมหาภัยวันท่านก็พูดต่อบอกคืนสุดท้าย
ก่อนที่จะมาบวชเนี่ยตั้งแต่บวชเนรจนเป็นพระในปัจจุบัน
สอบได้ถึงปริญธรรมเก้าประโยคเนี่ยโยมแม่ปกตินอนคนละมุ้ง
ค่ะ ก็ได้เรียกมาแล้วก็ให้มานอนด้วยกันแล้วก็กอดกัน อืม
โยมแม่บอกกอดเป็นครั้งสุดท้ายแต่พระมหาภัยวันบอกว่า
โยมแม่คงจะพูดผิดแล้วล่ะ เพราะเดี๋ยวคงจะได้ศึก อืม
แล้วได้กลับไปดูแลได้กลับไปกอดโยแม่ประมาณอย่างนี้
แต่พระมหาภัยวันเนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ท่านบอกว่าอยากให้แยกสองเรื่องค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่ามาร่ำให้ในเรื่องของรักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทองตรงนี้ไม่ใช่
เพียงแต่ว่าที่พูดแล้วก็ร่ำให้ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของโยมแม่
ซึ่งมันสืบเนื่องมาจากเรื่องของการเรียกร้องขอความเป็นธรรม ให้กับพระราชปัญญาสุธี
รักษาการเจ้าวาดวัด สร้อยทองรูป ปัจจุบันแอนยกให้พวกเราด้วย
ถ้าท่านจะไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดสร้อยทองตัวจริง

พระท่านที่อยู่รูปตรงกลางเนี่ยฮะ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

เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม ไม่ใช่วิธีการที่ว่าจะย้ายไปอยู่วัดอื่น
อันนี้ไม่ใช่เพราะไม่ใช่วิธีรักษาความเป็นธรรมให้กับท่านเจ้าคุณอุทัย
หรือว่าพระราชปัญญาสุธี พระมหาภัยวันบอกว่ารู้สึกดีใจที่วันนี้ได้พูด
ในสิ่งที่รู้สึกที่อยากพูดแล้วถ้าต้องศึกจริงในวันนั้นนะ
ถ้ามีการแต่งตั้งเจ้าวาดวัดสร้อยทองรูปใหม่อย่างเป็นทางการ
แล้วไม่ใช่ท่านเจ้าคุณอุทัยเนี่ย แล้วก็คงจะต้องศึก
แต่จะไม่ไปทำอาชีพอะไรที่ไหน ก็คงจะกลับบ้านไปทำการเกษตร
ไปดูแลโยมแม่หรือไม่ก็หารายได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์แทน

อาตมากำลังจะได้กลับไปก่อน ตัวเอกสารที่ว่าจะมีการเปลี่ยน รักษาการเจ้าวาด
ยังไม่มีใครเห็นตัวเอกสารอันนั้น แต่มีข่าวหนาหู
ใครซึ่งเป็นนักปราชญ์ในทางพุทธอย่างอาจารย์สุดอุทิศสิริวัล
ก็เคยโพสต์ status หรืออย่างหลายๆรูปหลายๆคน
พูดถึงเรื่องนี้เรื่องปัญหา ให้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันดีกว่าฮะ
รอดูกันนะฮะซึ่งก็ภาวนาว่า ในไม่ช้านี้จะได้คำตอบเสียที
ว่าสรุปแล้วอาตมาต้องเป็นยังเป็นแบบไหนหรือต้องเป็นยังไง
รอดูฮะ แต่ยืนยันตรงนี้พูดด้วยคำสัตย์ตรงนี้
ณวินาทีนี้ยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราช
ปัญญาสุธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอัตมาภาพ
พระมหาไพวันขอลาสิกขาฮะ นี่ฮะแล้วเมื่อคืนนี้ ช่วงท้าย
ของการไลฟ์เนี่ย พระมหาสมปองพระรุ่นพี่ที่วัดสร้อยทองเนี่ย
ก็เลยเดินมาร่วมไลฟ์ด้วย เหมือนกับมาปลอบพระรุ่นน้อง คือพระ
มหาสมปองเองก็ร้องไห้ผ่านไลฟ์ไปรอบนึงแล้วเหมือนกันนะ แต่ว่า
เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนี้ท่านบอกคือท่านก็ไม่ได้มาร่วม
ร่วมไลฟ์ด้วยหรอกแต่ว่าเปิดเปิดฟังเสียงอยู่ท่านก็ทำ
กิจธุระอย่างอื่นอยู่นะ อ่าแล้วก็จังหวะที่ได้ยินเสียงเหมือนกับ
เสียงของพระมหาภัยวันท่านร้องไห้ ท่านก็เลยรีบมาดูแล้ว
ก็ได้นั่งคุยกันอยู่พักหนึ่งค่ะเรื่องราวต่างนานาก็ลักษณะเหมือน
กับที่พระมหาภัยวันท่านบอกเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ วัดสร้อยทองอยู่ ค่ะ
ที่บางซื่อใช่ไหมที่บางซื่อนะครับบางซื่อในเขตกรุงเทพเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ เอาละ
พอเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ในไลฟ์เนี่ยก็เหมือนกับพระมหาภัยวัน
ก็ยืนยันเป็นหนักแน่นเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
รูปใหม่ที่จะแต่งตั้งไม่ใช่ ท่านที่รักษาการอยู่ในปัจจุบันก็
คงจะต้องศึกค่ะวันนี้เราก็เลยไปถามพระมหาภัยวันท่านที่วัด
อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ คือท่านก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้
กดดันจากที่ไหนให้ศึกหรือไม่ได้ต้องการพูดออกไปเพื่อ
ไปกดดันพระผู้ใหญ่หรือว่า ผู้ที่มีอำนาจในการแต่งตั้งเจ้า
วาดวัดสร้อยทองแต่แค่ต้องการแสดงเจตนารมณ์นะ หากมั่นใจเมื่อไหร่
ว่าพระราชปัญญาสุธีท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาด
สร้อยทองจริงก็พร้อมจะศึกแน่นอน การไลฟ์เมื่อคืน ที่พูด
โยมแม่แล้วร้องไห้ด้วยเนี่ย พระมหาภัยวันท่านบอกกับเรา
นะครับท่านบอกว่า พอเห็นภาพแบบนี้ออกไปเนี่ยมีทั้งคนที่
ไม่อยากให้ศึก และคนที่สมน้ำหน้า แต่ขอย้ำว่า ไม่ได้ศึก
เพราะว่าคนจะมองแบบไหนอะไรยังไงแต่ศึกเพราะมีเจตนารมณ์ที่
นี่มันคือวิถีทางที่มันเป็นอารยะแต่มาไม่มีสิ่งอื่น ที่จะถามหา
ความเป็นธรรมถ้าจะมามีตำแหน่งอื่นจะมาก็สละตำแหน่งอื่นฮะ
เหมือนที่กาลสินท่านสละสละตำแหน่งเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าตำบล
เพื่อเรียกร้องความไม่เป็นธรรมแต่ถ้าไม่มีอะไร
แต่มามีตำแหน่งพระพิสุตำแหน่งพระลูกวัด
ก็เมื่อเห็นว่าสังคมสังคะมันไม่มีพื้นที่ของความเป็นธรรมแล้ว
ก็จำเป็นต้องออกไปฮะจะอยู่กับความไม่เป็นธรรมแบบนี้เพื่ออะไร
ทนเพื่ออะไรฮะนึกถึงแม่แล้วร้องไห้ไม่ได้เลยฮะ
ทำไมน้ำตาต้องเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแออย่างเดียว

น้ำตาเป็นสัญลักษณ์ของความห่วงน้ำตาเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์
ไม่ได้เหรอฮะ
หลายท่านก็แสดงความเห็นกันเข้ามาอยู่พอสมควร
ทั้งไลน์ที่หน้าจอของเราแล้วก็เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
ก็ถกเถียงกันเยอะนะคะส่วนหนึ่งก็เห็นใจพระมหาภัยวัน
อีกส่วนหนึ่งก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องปลงหรือเปล่า
หรือยังไงละความรู้สึกอารมณ์อันนี้พระสงฆ์จะต้องทำได้ไหม

ก็เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ไปสัมภาษณ์แล้วท่านได้พูดกับเรานี่แหละ
ที่ท่านฟังเสียงเมื่อสักครู่เนี้ยท่านก็ตอบคำถามไปในตัวแล้วอืมอ่า
เรื่องที่ร้องไห้ตอนที่นึกถึงโยมแม่
เมื่อสักครู่นี้ท่านคงได้ได้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ พระราชปัญญาสุธีหรือว่าท่านเจ้าคุณอุทัยรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองรูปปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
นี่ฮะก็คือภาพนี้นะครับ
นี่คือท่านเจ้ารักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทองนะฮะอยู่ที่ย่านบางซื่อนะครับ
ซึ่งพระมหาภัยวันเนี่ยท่านบอกว่านับถือเหมือนเป็นพ่อเลยนะครับ
ปัจจุบันท่านอายุห้าสิบหกปี สามสิบสามพันศานะฮะก็คือบวชมาสามสิบสามปีนะครับ
ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดดูแลคณะสงฆ์ในภาคอีสานด้วยและเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดสร้อยทองมาตั้งแต่ปีสองห้า
คู่กันแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่าง
นามากมายทั้งชื่นชมแล้วก็วิจารณ์เนี่ย
ก็เคยเข้าไปขอโอวาสจากรักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
ก็คือท่านเจ้าคุณอุทัยเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวต่าง
ท่านก็ให้แง่คิดให้คติเตือนใจให้การวางตัวมาว่าควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงมานะฮะ
จากนี้ไปก็คงจะต้อง รอดูอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งเจ้าวาดวัดสร้อยทอง